ครับคุณผู้ชมมาดูประเด็นข่าวอื่นกันบ้าง
ไปดูไอเดียแนวคิดแปลกใหม่ของการค้าการขาย
ดีไหมครับเพราะว่านุ่มใหญ่สุดแนวชาวเชียงใหม่
เขามีไอเดียในการขายอะไร
ผมพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่า
นี่แหละครับ ดูตรงนี้ก็ไม่แปลกนะ
ก็ธรรมดา food truck food truck Food truck.
นะฮะก็ทำ กับข้าว บนรถ ทำขายอย่างเงี้ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
นี่คือคุณพี่สมศักดาแก้วเงินวัย สี่สิบ ปีเจ้าของร้าน
กับแกล้มเทพเจ้าโคตรอร่อย
อันนี้ชื่อร้านเขาแบบนี้นะโอ้โห

เร่งมือทำกับแก้มให้ลูกค้าวัยโจบนรถกระบะคู่ใจ

ให้เป็นร้านอาหารเคลื่อนที่โอ้กางออกมามีโต๊ะอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ปกติรถคันนี้จะไปจอดตามสถานบันเทิงในตัวเมืองเชียงใหม่
เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้านอกจากรสชาติเขาบอกขั้นเทพแล้วนะฮะ
สุดอร่อยแล้วจุดขายร้านนี้คือเมนูอาหารแสนกิ๊บเก๋
อย่างเมนูนางฟ้าโดนจิ้ม
หรือเห็ดนางฟ้า คุณจะกินเห็ดนางฟ้ายำอะไรพวกนี้คุณจิ้มไหมล่ะ
จิ้มเอาซ่อมจิ้มกินนะ นี่ชื่อแปลกทุกเมนูเลยหรือเปล่า
และนอกจากเอาซ่อมจิ้มแล้วทำไมรู้ไหมคุณเอาเห็ดนางฟ้าไปจิ้มน้ำพริก
นี่นี่คือเมนูเด็ดของเขาเห็ดนางฟ้าจิ้มน้ำพริกนะฮะ
หมูสิบแปดมงกุฎหรืออะไรคุณ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
หมูมะนาว อ้าว อ๋อ ไม่ใช่หมู มะนาวนั้นมันหมูเปรี้ยว อัน นี้หมูตุ๋น
หมูตุ๋น อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ อ้าว หมูสิบแปด มงกุฎไงคุณ ลาบปลาอเมซอนก็คือลาบปลานี่แหละครับ ค่ะ
แล้วก็ภาพยนตร์กรอบคุณคืออะไร?
หนังไก่ทอด ถูกต้อง ชื่อเขาแปลกดี
คุณพี่สมศักดาบอกว่าขายกับแก้มมานานกว่า สี่ ปีแล้ว

กับแกล้มให้กลุ่มเพื่อนได้กินฟรีกันอยู่แล้ว
หลายคนติดใจฝีมือก็เลยลองปรับเปลี่ยนไปทำขายบ้าง
ปรากฏว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดีครับมีไอเดียกิ๊บเก๋แบบนี้
แล้วก็ที่สำคัญชื่นชมเพราะเขาประยุกต์รถของเขาเอง

ก่อนหน้านี้เคยขายได้เฉลี่ยต่อวันประมาณวันละ สี่พัน บาท
แต่ช่วงนี้ร้านอาหารสถานบันเทิงปิดร้านเร็วขึ้น
จึงขายได้ประมาณ สามพัน บาทก็โอแล้วนะพี่

วันหนึ่งขายได้ สามพัน บาทนะฮะ ถ้าขายอาหารแนวนี้ตัดกำไร
ตัดต้นทุนไปสักครึ่งหนึ่งได้วันละ๑๕๐๐

ดูจากชื่อเมนูซุปหมู